บอกคุณผู้ชมไปว่าช่วงนี้คนเครียดคนป่วยมีเยอะ
ล่าสุดนครศรีธรรมราชนะคะมีชายหนุ่มคนนึงค่ะ
หลอนคิดว่าอาที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย
เป็นอาแท้นะคะจะมาทำคุณสัยใส่เขา
ตัดสินใจถือปืนไปกระหน่ำยิงอาเสียชีวิตคาบ้านหกนัดซ้อน
ล่าสุดแม่ออกมาบอกว่าลูกไม่ค่อยสมประกอบ
เพราะประสบอุบัติเหตุคลั่งศัยศาสตร์แล้วก็ชอบทำพิธีกรรมด้วย

เหตุสลดที่เกิดขึ้นครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านปูนชั้นเดียว
ในพื้นที่หมู่บ้านปัดโวกตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูล
จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยที่เกิดเหตุพบ
นายจำนงทองพรมอายุห้าสิบเก้าปี
รักษาการผอโรงเรียนสุนทราภิบาลเจ้าของบ้าน
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บริเวณหน้าบ้าน
สภาพศพถูกยิงหกนัดแทบผุนไปทั้งร่าง
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลแต่คือนายรอนอายุ สามสิบ ปี
หลานชายของนายจำนงผู้ตายที่มีบ้านอยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร
โดยหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วนายรอนยังคงใจเย็น
เก็บปลอกกระสุนปืนทั้งหมดโยนทิ้งน้ำในท่อซีเมนต์
ก่อนจะเดินกลับไปนั่งเล่นที่บ้านอย่างสบายใจ
ต่อมาตำรวจได้ควบคุมตัวนายรอนพร้อมตรวจยึดอาวุธปืน

และคนภายในบ้านยังเจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
แต่สิ่งที่สร้างความชงวนให้กับเจ้าหน้าที่คือเทียนสีขาวที่ถูกจุดวางไว้ในถาด
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับรองเท้าแตะคล้ายกับกำลังจะมีพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
โดยชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลว่านายรอนนั้นเป็นคนคลั่งไคล้ไสยศาสตร์
และชอบสวดมนต์ทำพิธีอยู่บ่อยครั้ง
ทั้งนี้จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายรอนมีอาการคลุ้มคลั่ง
และพกอาวุธปืนตรงไปที่บ้านของนายจำนงผู้มีศักดิ์เป็นอา
ระหว่างทางยายที่นั่งอยู่หน้าบ้านพยายามทักหา
แต่นายรอนก็ไม่สนใจและเมื่อไปถึงบ้านที่เกิดเหตุไม่พูดพร่ำทำเพลง
นายรอนได้ชักอาวุธปืนมากระหน่ำยิงใส่นายจำนงหกนัดจนล้มลงเสียชีวิตคาที่
อย่าอย่าตามมากินข้าวยังอะ ดำกินข้าวยังอะกำอันเดินกลับไปนู่น ไม่ไม่พูดเลย ไม่พูดคำเดียว เออได้ยิน เออได้ยินเสียงปืนแต่มัน อืมเขาตอบเราไหมฮะ หลังจากนั้นก็ ก็ได้ยินเสียงปืน ด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตยอมรับว่าที่ผ่านมานายรอนเป็นพวกคลั่งไคล้ไสยศาสตร์และชื่นชอบการสักยันต์
โดยเธอยืนยันว่าตนเองและสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
ไม่คือคืออย่างนี้นะเขาอะไปสักมาเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยไปสักนู่นสักนี่สักนั่นไม่รู้สักกี่สิบสักกี่อาจารย์ก็ไม่รู้

ต้องผ่าตัดสมองถึงสองครั้งเมื่อห้าปีก่อน
และเมื่อรอดชีวิตมาได้ก็เปลี่ยนเป็นคนละคน

พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องและชอบการสวดมนต์
มันดูปกติมันเรียน ออกมานี่
คือตกใจไหม โอ้ย

เห็นบอกว่าลูกชายมีอาการป่วยใช่ไหมครับ?
โดนอะไรอะ
รถลมแล้วลมมันก็

หลายเรื่องบอกไม่ถูกนะ
โดยทางครอบครัวได้รับศพของนายจำนง
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลและทำพิธีรดน้ำศพ

ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ส่วนทางด้านของคดีทางพนักงานสอบสวน

คล้ายคนไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อหา

ของอาวุธปืนทั้งสองกระบอกว่าเป็นของผู้ใด

นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน